เราก็เป็นห่วงเดี๋ยวเราติดตามให้เรื่องนี้นะคะ
ใครที่เป็นผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
เพื่ออะไรเพื่อเขาอยากจะเป็นการเตือน
คนที่อยู่ในสถานที่เดียวกับเขา
ไปอยู่ใกล้เขาให้ระมัดระวังตัวเอง
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นผู้ป่วยรายแรก

ตอนนี้เขารักษาตัวอยู่ที่อุบลราชธานีนะ

เขาไปเที่ยวที่อุบลและเกิดอาการรุนแรงที่นั่น
เขาก็เลยเป็นผู้ป่วยคนแรกของจังหวัดอุบล

ก็เพื่อให้คนที่ใกล้ตัวเขากักตัว

บางคนถ้าใกล้มากไปหาหมอเลยก็ดี
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะจริงแล้วเขาอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ทำงานอยู่ในสถานบันเทิงแถวทองหล่อ
แล้วเป็นสถานบันเทิง
จุดเดียวกับที่กลุ่มผู้ติดเชื้อแรกสิบเอ็ดคน

พอผู้ชายคนนี้เขารู้ตัวว่าเขาป่วยเนี่ยนะคะ
โพสต์เฟซบุ๊กเลยแจ้งเลย

ก็คือตั้งแต่หนึ่งมีนาคมจนถึงสิบห้ามีนาคม
เขาแจกแจงค่อนข้างละเอียดนะคะ
บอกวันบอกสถานที่บอกช่วงเวลาด้วย
ส่วนใหญ่คือเริ่มต้นเลยก็คือที่ทำงานเขานั่นแหละ

อกจากนี้เขาก็บอกเขาไปเที่ยวมาด้วยนะ
แถวบางแสนแล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วที่อุบลเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเดินห้างด้วย

ดิฉันได้อ่านแล้วนะคะหลายจุดเหมือนกันนะคะ
คนเมืองอุบลใครที่ไปเที่ยวมาเนี่ย

และหลังจากนั้นค่ะเดินทางมายังสนามบินดอนเมือง
ช่วงนั้นแหละตัวร้อนเป็นไข้เลย
แล้วก็ไปตรวจร่างกายสรุปติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ผู้ชายคนนี้โพสต์ขอโทษเพื่อน

กักตัวเองที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันค่ะ

ก็เป็นการรับผิดชอบสังคมอีกทางหนึ่งนะ